กับกลุ่มฝนที่กระหน่ำกรุงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับฝนกลุ่มนี้จะมีบทบาทต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครกับพื้นที่หลายๆพื้นที่อีกหรือไม่หลังจากนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับแน่นอนครับ
ณค่ำคืนนี้หลายจุดหลายพื้นที่อดดูปรากฏการณ์ดังกล่าว
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่ค่อยเคลื่อนตัวมาจากบริเวณทางด้านบน
ค่อยเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราไปยังบริเวณปีกตะวันตก

กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้ก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่ลงไปบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
นะครับแน่นอนก็จะหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อนหน้านี้มาก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ

แน่นอนครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศเช่นนี้
ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ค่อยแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แรงแบบนี้เองก็จะทำให้ลักษณะของอากาศเย็นที่มาพร้อมกับบริเวณความกดอากาศสูง
ที่หลังจากนี้ก็จะมีอีกสองระลอกด้วยกันที่จะมีบทบาทต่อประเทศไทย

เริ่มตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่ค่ำคืนเมื่อวานที่ผ่านมา
ในค่ำคืนนี้ก็จะมาถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
หลังจากนั้นครับก็จะวกขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
แต่หนึ่งจุดที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ก็คือบริเวณทั้งอ่าวไทยแล้วก็บริเวณฝั่งอันดามัน
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าความหนาวเย็นในครั้งนี้จะอยู่คู่กับเมืองไทยยาวนานแค่ไหน
คุณผู้ชมดูพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าตรงนี้นะครับคือความหนาวเย็นที่จะมาเยือน
นี่คือวันที่หนึ่งนะครับจะพบว่ามาถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทย
คำนวณต่อไปนะครับจะพบว่ามีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ลอกแรกนี้นะครับจะถึงวันที่สามครับ
หลังจากวันที่สามมาอีกหนึ่งระลอกนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สูงสุดเนี่ยนะครับได้ถึงวันที่เก้า
และตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าครับก็พบว่าบริเวณสีฟ้าเนี่ยนะครับยังคงปกคลุมเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง
ก็หมายความว่าสูงสุดที่เราจะได้เจอกับความเย็นที่มาพร้อมกับลมในครั้งนี้
น่าจะอยู่นานไปถึงวันที่เก้าแต่ว่าจะไปถึงวาเลนไทยหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ
นี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ